ทุกผู้ชมครับเรื่องของพักการเมืองนะฮะ
แปดพรรคในซีกสามร้อยสิบสองเสียง

พี่อุ๋ยจากคู่แต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวมันเป็นข้าวต้มมัดได้ยังไงก่อนเนี่ย

ไกลก็ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยแล้ว บอกเราไม่สามารถที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลได้โหวตนายก ใช่
มีมติออกมาสี่ข้อ ค่ะ

ก็คือให้เพื่อไทยไปดำเนินการพูดคุยกับทั้งสส

ถ้าคุยทั้งสสและสวแล้วมันไม่ได้เสียงเพิ่ม

เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อไทยก็คุยเลย

วันเสาร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ

โดยทั้งแปดพักก็นัดหมายกันไว้ว่าเดี๋ยววันนี้นี่แหละนะ
จะมาประชุมจะมาสรุปกัน เอ๊ะมีภาพวันเสาร์ที่ที่ผ่านมาบ้างไหมเนี่ย
ที่เขาประชุมกันนะฮะแล้วก็เชิญมาหลายพักนะครับ
คือทั้งแปดพักก็บอกว่าวันนี้นี่นะฮะเดี๋ยวจะมาประชุมมาสรุปกันว่า
ช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
พักเพื่อไทยไปดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรบ้าง

เพื่อที่จะประเมินกันก่อนไปประชุมเพื่อโหวตนายก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

ล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้ไม่มีการประชุมนะฮะ
เดิมเนี่ยนัดหมายกันไว้ตอนบ่ายสองนะ ที่ที่ทำการพักเพื่อไทย

แล้วก็เลื่อนก่อนเป็นบ่ายสามเป็นที่รัฐสภาดีกว่า

สุดท้ายไม่เลื่อนแล้วของงดเลย

อันนี้เป็นไลน์ที่ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยเขาแจ้งมายังสื่อมวลชนด้วยนะครับ

พรรคเพื่อไทยต้องขออภัยผู้ประสานงานทุกพรรคในการของดการประชุมวันอังคารก็คือวันนี้

เนื่องจากการทำงานที่ได้รับมอบหมายยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร

จึงของงดการประชุมหากมีการนัดหมายใหม่ จะแจ้งให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คงให้ทุกท่านทราบนั่นแหละ

นี่นะฮะเอาเป็นว่างดการประชุมนะครับทุกผู้ชมครับ
เนื่องจากยังไม่มีความคืบหน้าในงานที่ได้รับมอบหมายไปก็คืองานไปหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมใช่ไหม

เขาต้องการอีกหกสิบสามเสียงในการโหวตเลือกนายกจากที่มีอยู่สามร้อยสิบสองเสียงนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้แปดพัก ไม่มีการประชุมนะฮะ
นี่ความจริงนี่งดประชุมก่อนที่ทางรัฐสภาเขาจะงดการโหวตเลือกนายกด้วยซ้ำนะ
พอเขาแจ้งงดประชุมเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกากว่า
ส่วนที่อาจารย์วันนอมาแจ้งเรื่องการงดโหวตเลือกนายกเนี่ยคือช่วงบ่ายสองนะฮะ
หลังจากแจ้งของงดประชุมแล้วนะครับบรรยากาศที่พักเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ไม่มีแกนนำคนไหนมาที่พักนะฮะ
แพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักวันนี้มาที่ที่ทำการพักนะครับ
แต่เข้าทางประตูด้านหลังนะฮะ ส่วนทางด้านหน้าก็มีกลุ่มมวลชนเนี่ยมาคอยให้กำลังใจอยู่
มาให้กำลังใจนะที่พักเพื่อไทยนะครับ
วันนี้มีประชุมคณะกรรมการบริหารพักตามปกตินะฮะประชุมทุกวันอังคารนะครับ
มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักมาด้วยนะฮะคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อ ซึ่งเป็นทีมเจรจากับสวนะฮะ
นี่ครับวันนี้บรรยากาศผู้สื่อข่าวบอกว่าการรักษาความปลอดภัยการตรวจบัตรดูบุคคลภายนอกเข้าออกตึกก็ดูจะเข้มงวดหน่อย
หลังจากเกิดกรณีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ช่วงเย็นๆใช่ไหม ที่พลังประชารัฐมาหารือกับเพื่อไทยที่ที่ทำการพรรค ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นก็มีกลุ่มคนเข้ามา กลุ่มทะลุวัง สาดแป้งเข้าไป มาท้วง
ไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะ มีภาพวันอาทิตย์ไหมที่ผ่านมานะ อ่า ส่วนประตูด้านหลังพักก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย
รายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้มาที่พรรคช่วงบ่ายๆนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าวันนี้ก็จะมีการประชุมกันนะครับ
ส่วนตัวก็ยังไม่ทราบเรื่องการแจ้งงดประชุมแปดพัก
แต่คิดว่าอาจจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากกรณีที่ทางสภาก็เลื่อนวันโหวตนายกไปด้วย
อย่างไรก็ตามในคุณสุธินนะฮะรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
มันยังพอมีเวลาไม่ต้องรีบร้อน เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยต้องรอถามคณะเจรจาด้วย
เรื่องการเลื่อนประชุมแปดพักร่วมในวันนี้ออกไป
แต่ยืนยันว่าแปดพรรคนี้นะฮะ ไม่มีรอยร้าวยังคุยกันอยู่ ยังเดินไปด้วยกันได้
ส่วนพักเพื่อไทยอึดอัดหรือไม่ หากจะตัดสินใจใช้ทางเลือกที่สาม
ทางเลือกที่สามก็คืออื่นใช่ไหม ค่ะ ได้เสียงสวไม่เพิ่มมา
เสียงสอสอไม่มีมาร่วมไม่มีมาโหวตให้ ทางเลือกอื่นๆก็อย่างเช่น
จะต้องตัดพักใดพักหนึ่งออกจากสมการแปดพัก เพื่อจะเดินไปต่อข้างหน้า
คุณสุธินบอกว่าลำบากใจเหมือนกันลำบากใจทุกทางนะตอนนี้ไปทางไหนก็ไม่ได้
ไปทางนั้นก็ไม่ดีไปทางนี้ก็ไม่ได้แต่เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะจบได้
คณะเจรจากำลังหาทางออกกันอยู่ส่วนจะทันวันโหวตครั้งต่อไปหรือไม่
เดี๋ยวต้องดูแนวโน้มเรื่องของสารรัฐธรรมนูลด้วย
ว่าศาลเนี่ยจะว่าอย่างไรนะครับ พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ย
เป็นไปตามระบบ เมื่อมีคนไปร้องเกี่ยวกับการโหวตในวันนั้น
หน่วยงานที่รับผิดชอบองค์กรที่รับผิดชอบดูแลก็
เลือกนายกออกไปในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี
จะได้มีเวลาได้ทำอะไรหลายอย่างให้ลงตัวให้ดีที่สุด

แต่คุ้มคุณสุทินบอก มองว่าแก้วมันมันจะร้าวแล้วมันจะแตกเลยไหมพี่สุทิน ไม่หรอก ไม่หรอกยังคุยกันได้อยู่ คิดว่ายัง
เกี่ยวพันมาทางสภาเขาก็น่าจะถือว่าเป็นธุระด่วน อันนี้ก็ตอบแทนศาลไม่ได้นะแต่เราคาดหมาย อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่วันนี้ประชุมแปดพรรคร่วมต้องชะลอออกไปก่อน เพราะว่าต้องรอศาลรัฐธรรมนูญไหมพี่สุรินทร์เชื่อ เชื่อ ว่าอย่างนั้นผมผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะ เชื่อว่า พอศาลเลื่อนมันก็มีเวลา ก็ ทำให้มันรอบคอบ ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะฮะ

กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะสื่อมวลชน
เพื่อประชาธิปไตยเสื้อแดง

วันนี้เขามายื่นหนังสือถึงพักเพื่อไทย
มีแถลงการแสดงจุดยืนของกลุ่มด้วย
บอกว่าต้องการให้กำลังใจพักเพื่อไทย

กลุ่มนี้เนี่ยบอกว่าขอเสนอแนะไปยังพักเพื่อไทย
ให้รวบรวมเสียงพักการเมืองให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

หรือการกดดันจากพักใดพักหนึ่ง
หรือกลุ่มมวลชนกลุ่มใด
และให้เข้าร่วมกับพักที่ไม่สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ให้เชิญเขามาร่วมรัฐบาล
แล้วก็ขอสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากภักดิ์เพื่อไทย
ให้ได้เป็นนายกเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชนได้ทันเวลา
ขอให้พักเพื่อไทยเนี่ยเดินหน้า ทำให้ประชาชนที่เลือกพักเพื่อไทยมา
โดยไม่ต้องสนใจคำวิจารณ์ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ซึ่งทางคณะสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตยเสื้อแดง
เขาบอกว่าเขายินดีสนับสนุนพักเพื่อไทย
ให้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทยทั้งประเทศ

นี่เห็นไหมบอกไม่ต้องไปกลัวการกดดันจากพรรคไหน

นี่ฮะยื่นหนังสือให้กับทาง ทางพรรคเพื่อไทย
คุณอนุสรเอี่ยมสะอาดนี่นะฮะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มนี้นะฮะ

รัชพร มันคือข้าวต้มมัดที่มันแยกออกจากกันแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ เอา

ว่าจะเอามามัดให้แน่น เออนี่ฮะคือเอาข้าวต้มมัดมาแล้วเอามาแกะเอา
มาแยกออกจากกันโชว์ บอกว่าช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมัน
ต้องมัดรวมกันแต่มาถึงวันนี้ถึงเวลาต้องแยกออกจากกันแล้ว
เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน ก่อนที่ข้าวต้มมัดมันจะบูด
โอ้โหนี่แล้วกินด้วยด้วย เออเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย
แกะข้าวต้มมัด ไม่งั้นประชาชนไม่ได้ประโยชน์ฮะ นะใครก็รู้ตัวว่า คือ
เคมีคุณไม่ตรงกับเขาอะนะคุณควรจะเสียสละไปได้แล้ว
ให้พักที่เขามีศักยภาพตั้งได้ตั้งไป

และขอเสริมนิดนึงนะครับว่า

มัดอยู่อย่างนี้มัดไปก็เสีย
บูดเสียเน่าเสียแล้วก็ไม่มีประโยชน์

และเรารับประทานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับประทาน

เราต้องรับประทานนะไม่ใช่อยู่มัดกันอยู่มัดแล้วตายมัดแล้วตายไปเน่าเสีย นี่ฮะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะฮะ
แล้วก็บอกกับกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าตอนนี้การหารือระหว่างแปดพรรคร่วม เอ็ม โอ ยู เนี่ย กำลังเจรจาหารือกันอยู่เดี๋ยวจะเอาข้อห่วงใยทั้งหมดเนี่ย ไปแจ้งให้กับคณะทำงานรับทราบก็แล้วกัน อีกกลุ่มหนึ่งวันนี้ ค่ะ

และสนับสนุนพักเพื่อไทยเหมือนกัน

ประชาชนรอความหวังอยากได้นายก

ได้กลับบ้านคิดถึงวันที่
เศรษฐกิจดีในช่วงรัฐบาลทักษิณ อ่า อืม

นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยยังมัดกันอยู่นะ ไม่ได้อยากให้แยกมัดนะข้าวต้มมัดเนี่ย แต่ใครจะเป็นนายกก็ได้ อ๋อยังอยากให้มัดกันอยู่ ค่ะ
จะเป็นคุณพิธาจากก้าวไกลก็ได้

คันดิเดตจากทางฝั่งเพื่อไทยก็ได้

จะได้มาแก้ปัญหาให้กับประชาชน

ทั้งสองพักเนี่ยล้วนมีความหนักใจ

วิงวอนไปถึงสวให้ช่วยประชาชนด้วย

การแสดงออกของกลุ่มทะลุวัง

วันนั้นเพื่อไทยเชิญพลังประชารัฐมาใช่ไหม เพื่อจะมา ค่ะ

ทะลุวังนี่เอาแป้งมาโรยเลยนะ
ใช่ อ่าตรงนี้นะฮะ

แสดงออกแสดงจุดยืนในวันนี้เนี่ย

ในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาล

ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่เพื่อไทยจะไปคุยกับใครก็แล้วแต่เนี่ย

อย่าเพิ่งตัดสินใจในแง่ลบ
อย่าเพิ่งมาหาว่าเพื่อไทยเนี่ยหักหลังก้าวไกล
เพราะการที่เพื่อไทยไปเชิญพักต่างมาเนี่ย
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเชิญมาห้าพักเนี่ย
แม้จะมีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐด้วย
แต่เชิญมาเพื่อพูดคุยหารือเท่านั้น

ทุกอย่าง เนี่ยที่มากันเนี่ยคือขายของกันทั้งนั้น อย่าให้พรรคที่สามที่เขาเป็นอเดตพรรคที่สามอะก็คือภูมิใจไทยใช่ไหมคะ พรรคเพื่อไทยจะเอาแบบนั้นหรอก้าวไกลจะเอาแบบนั้นหรอแม่อยากถามก็เหมือนก็ดูละครอะลูกว่าอะไรกันไม่รู้ว่ายังไง ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงขนาดไอ้กัมพูชาเขาเลือกตั้งแป๊บเดียวก็ได้แล้วว่าลูกแต่ที่นายกทำไมมันได้ยากเหลือเกินเป็นเพราะอะไร
ก็เจตนารมณ์ของเพื่อไทยก็ถามแล้วใช่ไหมเราดูข่าวเราก็รู้อยู่ว่าเพื่อเขาก็ถามอยู่แล้วเนี่ยถามทุกพรรคอยู่แล้วว่าถ้าไม่มีก้าวไกล เขาก็ไม่เลือกแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปเอานายกที่ไหนอะแม่ก็อยากวิงวอนไปถึงอะว่าพวกเราก็แย่นะตอนเนี้ยแย่มากๆเลยค่ะ อ่า

เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยก็มีกลุ่มที่เขาให้กำลังใจสนับสนุนเพื่อไทย
ให้ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เนี่ย

มีสองกลุ่มใช่ไหมอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มข้าวต้มมัดอะ
ใช่ค่ะนี่สองกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มข้าวต้มมัดบอกต้องแยกแล้วล่ะ
เพื่อไทยก้าวไกล แต่กลุ่มทางขวาบอกว่ามัดกันไว้เถอะนายกเป็นใครก็ได้
แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่า
เพื่อไทยต้องอยู่กับก้าวไกลเท่านั้น ไปดึงใครมาเนี่ยไม่ได้เลย
โดยเฉพาะในคั่วที่เขาบอก เขาไม่เอาด้วยเขาประกาศไปสองพักใช่ไหม
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย โอ้โหนี่มัน แม่ ค่ะ

แต่ละฝั่งก็มีมีผู้ให้กำลังใจสนับสนุนของแต่ละฝั่งนะ
ไม่แล้วประเด็นคือทุกคนคือประชาชนไงพี่อุ๋ย
จะบอกว่าทำเสียงทำตามเสียงทำตามสิทธิ์ทำตามคำเรียกร้องของประชาชน
ก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้เป็นประชาชนหมดเลย
แล้วมันจะเลือกยังไงมันจะตัดสินใจแบบไหน
มันถึงจะดีที่สุดสำหรับประชาชนและสำหรับประชาชนกลุ่มไหนอีก
เอาเป็นว่าณขณะนี้ทั้งแปดพักนี้เขายืนยันว่าเขายังอยู่ด้วยกันอยู่นะ
ค่ะมีคนถามหาสามคนนี้ค่ะพี่อุ๋ย

คุณอุ้งอิงคุณเศรษฐาอาจารย์ชัยเกษมอยู่ไหน

เขาบอกไม่เห็นหน้าค่าตาตั้งแต่ประชุมกรรมการบริหารพัก ยี่สิบ กรกฎาคมแล้ว
หายไปเลยไม่มีใครเข้าพักเลยสักคนเดียวนะคะ
ทั้งคุณอุ้งอิงคุณเศรษฐาอาจารย์ชัยเกษม

ในฐานะแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยเนี่ย
มีความเห็นในเรื่องการเมืองสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
คือมีรายงานบอกว่าเพื่อไทยตอนนี้เขาบอกเขาขอเว้นช่วงไว้ก่อน
เพราะว่ายังไม่ได้มีวงประชุมหรือว่าภารกิจสำหรับทั้งสามคนนี้
ก็เลยไม่ได้มีใครเข้ามาที่พักนะคะ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูเอาความเห็นของคุณเศรษฐาล่าสุดก็แล้วกัน
ล่าสุดจริงที่เราได้สัมภาษณ์ก็คือยี่สิบกรกฎาคม
วันที่ประชุมกรรมการบริหารพักนั่นแหละ
คุณเศรษฐาพูดชัดเจนแล้วนะคะว่า
เพื่อไทยจะส่งชื่อแคนดิเดตคนไหนเนี่ย
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการบริหารพัก
แล้วคุณเศรษฐาก็พูดด้วยว่า
การแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นอุปสรรคสำคัญในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ถ้าครั้งนี้เพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาล
และมีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตนายกเข้าไปโหวต
จะเป็นที่ชัดเจนว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องการแก้ไข
หรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่ง
ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เสียงสนับสนุนจากสวและหลายๆพรรคแน่นอน ครับ

มัดนี้มันจะต้องถูกตัดแยกออกจากกัน
เราจะต้องผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
หรือเพื่อไทยจะมัดกับก้าวไกลไปจนสุดทาง

ต้องย้ำว่าในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ

มันขึ้นอยู่กับว่าคำว่าสุดทางมันคืออะไร
สุดทางคือก้าวไกลไม่สามารถเสนอนายกได้แล้ว
ก็ต้องฝากไปที่คณะเจรจาถามให้ชัดเจนว่าแล้วอันนี้คือสุดทางหรือยัง

แล้วให้พิจารณาว่าพักที่มีอันดับสองเนี่ยจะรวมกันได้ไหม
อันนี้ต้องไปอยู่ที่คณะเจรจาคุยกันก่อน
ตีความให้ตรงกันก่อนว่า
จับมือก้าวไกลไปจนสุดทาง
สุดทางในที่นี้ทางมันอยู่ตรงไหน
ทางนั้นคืออะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
คุณเศรษฐาบอกว่าผมอยากให้มันผ่านไปได้ด้วยดี
เพราะเราก็มีอุดมการร่วมกันอยู่

ก็คือศุกร์ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
พรรคก้าวไกลก็จะออกมาประกาศเรื่องการส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทย
ให้พักอันดับสองในการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แล้วเหตุการณ์ก็ดำเนินมาถึงวันนี้นี่แหละนะครับ

ดูความเคลื่อนไหวทางฝั่งของก้าวไกลในวันนี้หน่อยนะฮะ
ทั้งคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ
แล้วก็ท่าทีต่างจากทางเลขาธิการพรรคก้าวไกล คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ

เมื่อวานเห็นเมื่อวานประชุมออนไลน์ไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องฮะแต่ทุกวันอังคารเนี่ยพรรคการเมืองจะ

ก่อนที่วันพุธพฤหัสจะไปประชุมสภา
เขาก็ต้องคุยเรื่องจะเสนอกฎหมายแบบไหนอะไรยังไง
บ้าง กระทู้ยติต่างๆนี่ฮะเรื่องการทำงาน
ทุกวันอังคารก็จะประชุมพรรคประชุมสสกัน นี่นักข่าวก็เลยได้เจอคุณ ค่ะ
พิธานะฮะ ก็ตามไปรอที่ตรงจุดที่ลงจากรถเนี่ยแหละ ลองฟังคุณพิธาให้สัมภาษณ์วันนี้หน่อยนะครับ ค่ะ

ถามเรื่องการ เลื่อนวันโหวตนายกนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์ก่อนจะเข้าไปร่วมประชุมกับ พรรคก้าวไกล
อาคารไทยซัมมิตนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
คือคุณพิทาบอกว่าช่วงนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะครับ
ก็เข้าไปทำงานในสภาผู้แทนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเลือกลงพื้นที่
ไปฟังเสียงสะท้อนปัญหาจากประชาชนแทนนะครับล่าสุดที่ไปมาก็คือชนบุรีระยอง
แล้วก็จันทบุรี เพื่อจะได้ช่วย สอสอของพรรค
เช็คประเด็นที่จะนำเข้าไปเสนอกับที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดร
เวลาประชุมสภาจากการลงพื้นที่ก็ถือว่าได้รับรู้ปัญหาของประชาชนมากขึ้น
ส่วนเรื่องการเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีออกไป ส่วนตัวยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุผลในการเลื่อน
อันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยก็เห็นว่าเห็นว่ามันมีการเลื่อนทั้งวิปก็ไม่มีประชุมนะ
แล้วก็นายกก็ยังไม่มีประชุมแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับประชาชนให้มาก
อยู่กับพื้นที่ให้มากก็จะลองฟังกับเพื่อนๆที่เขามาประชุมกันในวันนี้ว่าเขาอยากให้ผมไปที่จังหวัดไหน
พื้นที่ไหนก็จะได้ลงไปช่วยเพราะว่าก็มีสสหน้าใหม่เก่งๆหลายคนที่อยากจะอยากจะรู้วิธีในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
พวกนี้ก็จะเอาประสบการณ์มาช่วยเขาตอนนี้พยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในระหว่างรอ
คือการเมืองมันยังไม่ชัดเจน แต่ความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจน เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการแก้ไขนะ
ส่วนท่าทีของพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้หลังจากที่เพื่อไทยเนี่ยแจ้งเรื่องการ ยกเลิกการร่วมประชุมกันแปดพรรคร่วม
อย่างไทยสร้างไทยวันนี้เองก็ออกมาแถลงข่าวนะฮะเป็นเอกสารในการแถลงจุดยืนของพรรค
ไทยสร้างไทยที่มีหกเสียงสสเนี่ยบอกว่า ไม่สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
แต่เป็นการดำเนินการในส่วนของสอสอของพักเก้าไกล
ทีนี้คำถามที่ว่าเอาตกลงณขณะนี้เนี่ยแปดพรรคร่วมนี้ยังจับมือกันแน่นหรือไม่
หลังมีกระแสข่าวว่าข้าวต้มมัดมันเริ่มปริ คุณชัยธวัฒน์บอกอย่าเพิ่งด่วนสรุป
มันยังมีกรณีของป้าเสรีอีกใช่ไหม พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ใช่ค่ะ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทย นี่ฮะที่ออกมาบอกว่าเมื่อเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย
ก้าวไกลก็ถอยออกมาหน่อยสิ ปล่อยให้เขาทำงานไป
อันนี้พี่อุ๋ยได้เอาคำพูดของป้าเสรีมาพูดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีการปรับคำแล้ว ก็
ของจริงอาจจะดุเดือดกว่านี้ แต่ความหมายเนี่ยสื่ออย่างนี้
ค่ะ นะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยทางคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่า
ว่าบทบาทของก้าวไกลเนี่ยจะอยู่แบบไหนอย่างไรหรือพักเพื่อไทยเนี่ยจะเอากับก้าวไกลเนี่ยแบบไหนอย่างไร
เชื่อว่าพักเพื่อไทยขณะนี้กำลังพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันที่มีอยู่แปดพรรค
คำถามที่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าเกิดเพื่อไทยเขาต้องทำทุกอย่างเนี่ยในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันให้ได้
แต่ฝั่งก้าวไกลเองเนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขอะไรที่จะไปลดหรือจะไปช่วยไปแลกไปเปลี่ยนอะไรกับเขาบ้าง
ในการให้เขาโหวตให้ คุณชัยธวัฒน์บอกว่าการประชุมแปดพักครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ก้าวไกลเนี่ยส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไปแล้ว
เพื่อไทยเขาจะเอาแนวทางต่างที่ไป หาเสียงสนับสนุนเนี่ยมาพูดคุยในที่ประชุม
แต่วันนี้มันเลื่อนไปไง ค่ะ มันเลยยังไม่ได้คุยกัน กำลังรอฟังเขาอยู่
เพราะฉะนั้นต้องรอฟังนะแต่ก็ยังยืนยันความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
แต่ประเด็นที่สอสอพักก้าวไกลได้ประชุมกันเมื่อวานนี้แล้วมีมติออกมาว่า
ก้าวไกลเนี่ยไม่เอาพรรคสองลุงมาร่วมรัฐบาลนะ คือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐนะ ค่ะ
เรื่องนี้เชื่อว่าทางเพื่อไทยเนี่ยทราบอยู่แล้ว
ก้าวไกลยังขอยึดมั่นในเป้าหมายสำคัญ ที่หาเสียงเอาไว้กับประชาชน
การจะร่วมงานกับภูมิใจไทยได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อไทย
ในการไปพูดคุยเจรจาต่อรอง เอาเป็นว่าทางก้าวไกลเนี่ยรอฟังเพื่อไทยอย่างเดียว
แต่เชื่อว่าถ้าสุดท้ายเพื่อไทยเขาบอกโอ้ย ผมก็ทำไม่ได้
พักอันดับสองก็ทำไม่ได้ต้องส่งให้พักอันดับสามแล้วนะ ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์เชื่อว่าถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยยังอยู่ด้วยกัน
ไม่ทิ้งกันไปไหนพักอันดับสามยังไงก็จัดไม่ได้
เพราะเสียงไม่พอการพลิกคั่วไม่เกิดขึ้นง่ายแน่
ข้อเสนอที่จะให้รอการโหวตเลือกนายกออกไปอีกสิบเดือน
ให้สวหมดวาระไปเลยแล้วไม่ต้องโหวตเลือกนายกด้วย
โหวตกันแค่สอสอห้าร้อยคน ยังไงก็ชนะแน่ ค่ะ
ตั้งนายกตั้งรัฐบาลได้แน่
คือมันก็อาจจะนานเกินไปนะถ้ามีทางออกที่ดีกว่านี้เนี่ย
มันก็ควรจะใช้ทางออกนั้นไม่ควรยืดเวลาไปนานขนาดนั้นนะฮะ
ตราบใดที่พักเพื่อไทยและก้าวไกลจับมือกันแน่นเนี่ยเชื่อว่า
รัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็ไม่เกิดนะครับอ้าวลองฟังคุณชัยธวัฒน์
หน่อยนะฮะ
สิ่งที่จะทำให้ แปดพรรคการเมืองจับมือกันแน่นคือ คือประชาชน
ครับวันนี้ที่ก้าวไกล ได้ได้ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำใน
การจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย ถ้ามันจำเป็นต้องเลือกนะครับถ้าถึงสถานการณ์
นั้นจริงๆไม่มีทางออกอื่นผมก็คิดว่าเป็นก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่
เพื่อไทยจะเลือก ว่าจะเลือกสมการในการจัดตั้งรัฐบาลแบบไหน นะครับ
สิ่งที่ก้าวไกลเลือกก็คือว่าเราเลือกที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้
การจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ คุณ
รังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับเปิดเผยผล
การประชุมพักก้าวไกลวันนี้นะฮะ บอกว่าตอนนี้คณะกรรมการพรรค
ก้าวไกลเนี่ย ได้ยกสองประเด็นขึ้นมา พูดคุยหารือกันในที่
ประชุม ประเด็นแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี อีกเรื่องหนึ่งก็
คือ เรื่องที่พรรคก้าวไกลยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ปิด
สวิตช์สว แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงซะทั้งสองเรื่อง ที่ประชุมรัฐ
สภางดประชุม ก็ไม่สามารถพิจารณาวาระได้ ทุกฝ่ายเนี่ย ค่ะ
พูดตรงกันว่าควรเลือกนายกอย่างเร่งด่วนประชาชนต้องการมี
ผู้นำมาแก้ไขปัญหาแต่เมื่อวันพฤหัสนี้นะยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมต้อง
งดประชุม การเลือกนายกการตั้งรัฐบาลมันก็ล่าช้าออกไป
ครับ ส่วนเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปยังศาล
ธรรมนูลให้วินิจฉัยตีความเรื่องการประชุมของรัฐสภา ใน
เรื่อง เสนอยัตติชื่อนายกเป็นการเสนอยัตติไหมซ้ำได้หรือไม่
อย่างไร เรื่องนี้นะครับ ทางที่ประชุมพรรคก้าวไกลบอกว่า ก็
ต้องรอสารรัฐธรรมนูลจะพิจารณาอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง
มันก็ต้องทำให้การเลือกนายกทอดเวลาออกไปอยู่ดี พักก้าวไกล
เนี่ยขอยืนยันว่าเชื่อมั่นในการทำงานในระบบรัฐสภานะครับ
และไม่ต้องการเห็นศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาแทรกแซง ตรงครับเราไม่อยากเห็นนะครับการเข้ามานะครับแทรกแซงอำนาจของสภาด้วยศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้วนะครับมันมีบรรทัดฐานหลายๆกรณีนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาแทรกแซงสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยเรามองว่าเรื่อง
นี้เป็นเรื่องที่เราสามารถจัดการกันเองได้ในสภา ด้วยเหตุผลนี้นะครับ จึงมาสู่ข้อ ที่สองที่ผมจะแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า
วันนี้ ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็เห็นว่า

ส่วนการประชุมรัฐสภาครั้งหน้านะครับ
ทางพักเก้าไกลจะเสนอชื่อ
คุณพิธาให้โหวตเลือกนายกอีกหรือไม่
อไทยเนี่ยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เสนอชื่อนายก
ที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ซึ่งมองว่าคนที่มีความเหมาะสมคือคุณเศรษฐาทวีสิน
เป็นการเสนอเพื่อปลดล็อก นะฮะ แล้วก็เรื่องเก้าอี้ประธานสภาที่มอบให้กับเพื่อไทยไปก่อนหน้านี้
ทางก้าวไกลยืนยันว่าไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรที่ก้าวไกลแบบโอ้โหต้องไปเสียตำแหน่งประธานสภาให้กับทางพรรคอื่น
เรื่องนี้เชื่อว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ยได้เข้าทำได้เข้ามาทำหน้าที่ก็ถือว่าตั้งใจทำได้เป็นอย่างดีนะ
ขณะที่คุณพิธาหลังประชุมเสร็จวันนี้ก็โพสต์รูปตัวเองนะครับกับสมาชิกพรรคก้าวไกลนะฮะ
ในห้องประชุมนะครับสสหนึ่งร้อยห้าสิบคน พร้อมกับแคปชั่นเพื่อนๆสสก้าวไกลทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ประชุมเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนเห็นอย่างนี้แล้วดีใจมากครับ
บอกเล่าเรื่องราวการลงพื้นที่ต่างบอกได้ของดีของกินทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ได้ของมาติดสินบนลูกสาวด้วย ได้ของกินมากินเวลาหาเสียงแล้วไม่มีของกิน
ทั้งผลไม้ของแห้งเค้กแผ่นเสียงไว้ฟังในรถก็ได้มา
แต่ย้ำหน่อยนะ คุณพิธาบอกขอย้ำหน่อย
ว่า ไม่มีอะไรเกิน สามพัน บาทแน่นอน เดี๋ยวจะผิดกฎหมาย อืม
ได้ของดีของทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ได้ของมาติดสินบนลูกสาว
ได้ของมากินในรถเวลาหาเสียงแล้วไม่มีของกิน
ก็เป็นทั้งผลไม้เป็นทั้งของแห้งเป็นทั้งเค้กเป็นทั้ง แผ่นเสียงเอาไว้ฟังในรถ
แต่ว่าไม่มีอะไรเกิน สามพัน บาทแน่นอนครับ
มีเสียงเรียกร้องมาจากสองหัวหน้าพักในแปดพักร่วมค่ะ

คนแรกเนี่ยจุดยืนเขาออกมาชัดเจนตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อนแล้ว
คือป้าเสรีก็บอกว่ามันไม่ต้องฉีกหรอก
ตอนนี้เนี่ยเมื่อก้าวไกลส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทย

เท่ากับว่าก้าวไกลไม่ใช่แก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วถูกไหม
มันก็ต้องสลายไปโดยปริยายหรือเปล่า

มันร่างขึ้นมาจากการที่ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
แต่ตอนนี้นโยบายต่าง
ประเด็นต่างมันควรจะยึดของเพื่อไทยเขาเป็นหลัก

มันก็ต้องสลายไปโดยปริยายนะสิ

จะเก้าพักสิบพักนั่นก็เป็นเรื่องของเพื่อไทย
ไม่ใช่สิ่งที่ก้าวไกลจะไปบีบว่าในการจัดตั้งรัฐบาล
ต้องไม่ร่วมกับรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐหรืออะไร
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะพากันจมน้ำตายหมดนะ
จะเอาแบบนั้นจริงใช่ไหม
ใครมีอะไรไปไปมัดแล้วว่าสามร้อยสิบสองเสียงเท่าเดิม
เขาจะเพิ่มพักที่เก้าพักที่สิบไม่ได้เหรอ?
คุณจะไปบีบเขาอีกแล้วใช่ไหม
ว่าคนเขาเนี่ยนะเขาสามารถที่จะไปหาพรรคที่เก้าพรรคที่สิบ
พรรคที่สิบเอ็ด หรือการไว้
เผื่อสวเบี้ยวเป็นพักที่สิบสองก็เรื่องของเขา
คนอื่นจะไปยุ่งกับเขาทำไมใช่ไหม
เขาทำได้ก็ถือว่าเขาเก่ง
ส่วนอีกหนึ่งหัวหน้าพักก็คือหัวหน้าพักพลังสังคมใหม่
คุณชาวริสขจรพงศ์กีรตินะคะ
ก็เป็นหนึ่งในสามร้อยสิบสองเสียงของแปดพักร่วมนี่แหละ
ก็ออกมาสนับสนุน การเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย
เพราะตอนนี้ก้าวไกลไม่ใช่แก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
ซึ่งคุณชวลิตเองก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ทุกอย่างค่ะ
ก็คือควรจะให้เพื่อไทยเป็นคนตัดสินใจว่าจะดึงใครมาร่วมรัฐบาล
เพราะข้อตกลงเดิมที่สนับสนุนนายพิธาเป็นนายกมันตกไปแล้ว
แถมตอนนี้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับอีกสองพักเล็กก็คือพักครูไทยเพื่อประชาชนแล้วก็พักใหม่
ที่น่าจะมาเติมเสียงให้กับเพื่อไทยได้อีกสองเสียงด้วย
แต่เงื่อนไขก็เหมือนกับหลายพักนั่นแหละค่ะ
คือจะต้องไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ตอนนี้เราเปลี่ยนพรรคที่จะดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลใหม่คือพรรคเพื่อไทย

ครับดูพรรคอื่นๆในแปดพรรคร่วมทางซีกนี้หน่อยนะฮะสามร้อยสิบสองเสียงนะครับยังมี

คุณกัณวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อ
พรรคเป็นธรรมเลขาธิการพรรคเป็นธรรมด้วย อันนี้ที่บอกว่าให้ให้รออีกสิบเดือนจนสวหมดวาระไปเองใช่ไหมคะ อ่าใช่ฮะคือคุณกนวีเนี่ยบอกว่าเป็นธรรมเนี่ย ถ้าเกิดก้าวไกลกับเพื่อไทย

และณขณะนี้มองว่าจับกันให้แน่นเนี่ยดีที่สุด

ประเมินแบบขั้นสูงสุด อ่าสิบ คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
เดือนเนี่ยสวหมดวาระแล้วค่อยมาโหวตเลือกนายกกัน
แต่ระหว่างทางก่อนถึงสิบเดือนมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้
อย่างเช่นผ่านไปสองเดือนสามเดือนสวอาจจะถูกกดดัน
จนสุดท้ายต้องยอมโหวตให้นายกกับทางซีกของสามร้อยสิบสองเสียง ค่ะ
วันนี้คุณกัณวีนะฮะบอกว่าการที่สวแต่ละคนที่บอกว่าปิดสวิตช์ตัวเอง
ด้วยการงดออกเสียงในการเลือกนายก
มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่คาดเคลื่อน
งดออกเสียงกันไม่ออกเสียงมันไม่ใช่การปิดสวิตช์
แต่มันคือการเอาคะแนนไปให้ฝั่งที่ไม่เห็นชอบให้คนที่จะเป็นนายก
เพราะฉะนั้นนี่เป็นปัญหาหลักในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ตอนนั้นที่เลือกกันเนี่ยแล้วคุณพิทาได้โหวตไปแล้วก็แพ้เนี่ยแพ้เสียงสว
เพราะฉะนั้นอย่ารอเพราะฉะนั้นก็ให้รอไปอีกสิบเดือน
รอให้สวเนี่ยหมดอำนาจไปเองหรือไม่ทยอยลาออกไปเอง
เพราะทนกระแสต่างไม่ไหวสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหลือแค่สอสอห้าร้อยคน
ที่มีสิทธิ์โหวตเลือกนายกกันได้
อนเนี่ยเป็น worst case scenario เป็นการที่บอกว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแล้ว แต่ระหว่าง
สิบ เดือนแต่วันแรกจนถึง สิบ เดือนเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นการที่สวท่านเอง อาจจะมีการพิจารณาว่าท่านอาจจะลาออกไปเองท่านอาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่สามารถเราอยากจะปิดปิดสวิตช์ตัวเองจริงๆพอหลังจาก สิบ เดือนแล้วก็จะใช้แค่สสห้าร้อยคนในการเลือกนายกรัฐมนตรี
นอกจากนี้นะครับคุณกัณวีบอกว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ
ถ้าปล่อยให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลโดยคั่วอำนาจเก่า
อาจจะเลวร้ายกว่าที่ผ่านมาคือเขาอาจจะมีสวชุด
สวชุดสามขึ้นมาอีกก็ได้ในการโหวตเลือกนายก
แล้วประชาธิปไตยมันก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้
เพราะฉะนั้นณขณะนี้อยากเสนอสมการ

แปดพักเนี่ยต้องจับมือกันให้แน่น
มันจับมือเป็นสัญญาใจกันให้แน่นอะ

ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้านด้วยกันนี่แหละ ใช่ เดี๋ยวลองฟังคุณกนวีเขาก่อน เหรอ แล้วพรรคอื่นเขาโอเคใช่ไหม แต่ถ้าเรารีบเร่งใน

รัฐบาลโดยเอาขั้วอำนาจเก่าเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลเราก็เห็นอยู่แล้วว่าผลการดำ
งานในรัฐบาลที่ผ่านมามีผลลัพธ์อย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าเรื่องเรื่องการต่างประเทศถ้าเราจะดึง
รรคการเมืองที่มีนโยบายเดิมๆกลับมาร่วมรัฐบาลใหม่ มันก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆแล้วเราไม่แน่ไม่แน่ใจว่าสวสองสวสามจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่มีการตั้งรัฐบาลใหม่ท่านอาจจะมีการสลับขั้วนะครับ อ่า ทุกผู้ชมครับดูอีกพรรคหนึ่งกันแล้วกัน

คุณถากรตันทศิษย์เลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทย
ระบุว่ายังบอกไม่ได้ว่าเห็นด้วยหรือไม่
กับการเลื่อนวันโหวตนายกออกไป

ก็ควรเลื่อนไปก่อนสุดท้ายก็มีการเลื่อนจริงจริงนะฮะ อ่า ค่ะ

ว่าจะสามารถไปรวมเสียงสนับสนุน

ในซีกของสามร้อยสิบสองเสียงได้

เกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง
ของพรรคก้าวไกล คุณถากรยืนยันว่าในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ไทยสร้างไทยก็มีแถลงการเรื่องนี้ออกมานะฮะ ค่ะ
ก็ไม่มีเรื่องการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากให้ทั้งแปดพรรคเนี่ยจับมือนะ
แล้วก็ปรองดองแล้วก็เดินไปด้วยกัน
ข้อกังวลต่างๆนะครับที่ทุกคนกังวลว่าจะมีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
ถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลยังไม่ได้มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าจะเสนอแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่
เสนอเข้ามาก็ไม่ผ่านสภาแน่นอน
ท่านผู้ชมครับภาพขวามือเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เนี่ย
คือภาพวันแถลงครั้งแรกเลยนะ

พฤษภาคม แปด พรรคร่วมรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงก้าวไกลเป็นแกนนำ นะฮะ
ข้อก็อย่างเช่นจะไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยให้มีสสรเลือกตั้งมาแล้วก็มาร่าง รัฐธรรมนุนฉบับใหม่
จะผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแต่ไม่บังคับถ้าขัดหลักศาสนา
ผลักดันปฏิรูประบบราชการ เกณฑ์ทหาร ด้วยความสมัครใจ

คือทั้ง ยี่สิบสาม ข้อเนี่ย ไม่มีเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก้าวไกลระบุเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แล้วก็ยังพูดอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิบสามกรกฎาคม
มีเหมือนข้อหมายเหตุหรือว่าพ่วงอยู่

ว่ามันจะมีการดำเนินการของแต่ละพัก

ที่จะมีการเสนอกฎหมายอะไรในส่วนของพักอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป
ซึ่งในส่วนของก้าวไกลเนี่ยเขายืนยันว่าเขาก็ต้องไปเสนอกฎหมายที่เขาหาเสียงเอาไว้
นั่นก็คือการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง

แต่ว่าวันนี้เจ็ดพักร่วมเองเนี่ย ในซี่ก้าวไกลนะ
ไม่นับรวมพักอื่นที่เขาบอกเขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเนี่ย
แต่เจ็ดพักร่วมในซี่ก้าวไกลเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะทีนี้ลองดูกันอีก
หลายคนบอกหูทำไมการเมืองมันเยอะแบบนี้
มันก็ต้องเยอะแหละค่ะเพราะว่ามันคือ
เรื่องที่หลายคนจับตามองเขาบอกรวนรายชั่วโมงถูกไหมคะ